ปัญหาเรื่องของคนออกจากพื้นที่เข้าพื้นที่ไม่ได้ยังคงเกิดขึ้น
ล่าสุดของเรามีดราม่าเกิดขึ้นที่สุวรรณภูมิใช่ไหมคะในกรุงเทพ
ที่จังหวัดตรังก็มีเหมือนกันค่ะมีหนุ่มก่อมุกคนหนึ่ง
เขาเป็นห่วงหลังจากมีข่าวกระแสข่าวออกมาบอกว่าจะมีการประกาศเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เป็นห่วงลูกสองคนเป็นห่วงแม่ยายที่อยู่อำเภอชะอวดนครศรีธรรมราช
กลัวจะไม่มีอะไรกินก็ปรึกษาผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ขอไปรับครอบครัวกลับมาอยู่ด้วยได้ไหมผู้ใหญ่บ้านบอกได้
ก็เลยไปรับลูกไปรับแม่ยายมาปรากฏตอนจะขึ้นเกาะค่ะ
สมไม่ให้ขึ้นเขาบอกว่าคุณไม่มีใบรับรองแพทย์

ก็เลยกลายเป็นโวยวายถกเถียงกันใหญ่โตเลยค่ะ
ว่าแบบเอ้าก็ผมคุยกับผู้ใหญ่บ้านแล้ว

ให้คุณผู้ชมดูช่วงคลิปที่เขาโต้เถียงกันหน่อยนะคะ
เนี่ยค่ะก็เป็นการโตเถียงกันอยู่ตรงเนี่ยค่ะท่าเรือเลยนะคะ

ที่จุดคัดกรองท่าเรือเกาะมุกในตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังค่ะ
อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตให้คนภายนอกเดินทางเข้าพื้นที่เลย

พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปก็มีกระแสวิภาควิจารณ์เยอะมากนะคะ
ต่อมานายภูวนลวัยสามสิบสองปี
คนที่ปรากฏตัวในคลิปที่บอกผมก็แค่ไปพาหลานมาเนี่ยนะ

เขาเดินทางไปรับลูกสองคนกับแม่ยายมาจากอำเภอชะอวด

ถ้าประกาศเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงเนี่ย

ผู้ใหญ่บ้านก็บอกเองว่าให้ไปรับมาได้
แต่ต้องกรอกประวัติและข้อมูลเอาไว้พร้อมกักตัว สิบสี่ วัน

พอไปรับลูกกับแม่ยายมาถึงเกาะมุก
เจ้าหน้าที่อสมกลับไม่ยอมให้เขาเข้าเกาะ
อุตส่าห์พยายามชี้แจงแล้ว

ยินดีวัดอุณหภูมิยินดีกักตัวสิบสี่วัน

ถ้าคุณไม่มีใบรับรองแพทย์คุณก็เข้าเกาะไม่ได้

ผมก็โทรหาเพื่อนผมที่เป็นหมออนามัยอยู่ที่เกาะมุก
โทรปั๊บผู้ใหญ่บักไม่เป็นไร ลงมาเลย
บอก เอ้ยพี่เขาไม่ให้คนนอกเข้าเกาะ ผมบอกว่าคนนอกที่ไหนลูกผมก็มันมีฐานข้อมูลอยู่ที่นี่ใช่ไหมเดิม เท่ากับเด็กเกาะมุกอะสอง
พอเสร็จจากนั้นก็บอกไม่ไม่ไม่ต้องตรวจไม่ต้องกรอกประวัติ

ผมว่านี่เด็กลูกผมเนี่ยผมอยู่ที่นี่
และลูกผมก็เท่ากับเด็กที่นี่เหมือนกัน
ไม่ลูกคุณอยู่นครก็ติดนครไม่ให้เข้า
เด็กก็ไม่เข้าคนใหญ่ก็ไม่เข้าให้หมอเรือกลับไป
ผมแค่ต้องการให้ลูกกลับบ้านแค่นั้นเอง

ทุกอย่างคือเข้ามาหัวสะพานให้เขาตรวจเช็คทุกอย่าง

เขาไม่ขออะไรเขาต้องการไล่ผมออกอย่างเดียว
นายพันธุ์หมาดบูผู้ใหญ่บ้านหมู่สองที่บ้านเกาะมุก
ก็ออกมาชี้แจงกลับเหมือนกันนะคะบอกว่า
จริงแล้วมันก็เป็นมาตรการของเกาะอะผู้ดูแล
มันเป็นการดูแลผู้ที่มาในเกาะในช่วงวิกฤตโควิดนี่แหละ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
ผ่านการคัดกรองจากโรงพยาบาลแล้วถึงจะเข้าเกาะได้

อย่างที่มันเคยมีคนวิภาควิจารณ์กันว่า
ทำไมถึงไม่ให้เด็กเข้าอย่างนู้นอย่างนี้
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับลูก
แต่เจ้าหน้าที่อยากได้หนังสือรับรองของแม่ยาย
ที่มาจากนครศรีธรรมราชมากกว่า อืม
ลูกเขาไม่มีปัญหาแต่ว่าคนติดตามเขามานะครับ
เออคุณต้องเคารพในกติกาของชุมชนด้วยอะครับ

จริงก็เหมือนกันทุกที่ที่มีปัญหาเรื่องของการห้ามคนเข้าห้ามคนออกก็คือปัญหาเรื่องการสื่อสารทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นก็คือต้องสื่อสารกันให้เข้าใจชัดเจนแล้วก็ตรงประเด็นนะคะมันจะได้ลดปัญหาแล้วก็การปะทะกันแบบนี้ขึ้น